แล้วก็จีนนะครับในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน

ศักยภาพกำลังรบของกองทัพเรือไทยด้วย
แต่ว่าในรายละเอียดจะมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร

กำลังพลของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินไทย

หลังจากได้รับการถ่ายทอดมวยจีนจากครูฝึกที่เป็นทหาร
จากกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีน
ถือเป็นการแลกเปลี่ยนศิลปะการต่อสู้ซึ่งกันและกัน
โดยกำลังพลของจีนก็ได้เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยเช่นกัน
เป็นการแลกเปลี่ยนทฤษฎีและแนวทางปฏิบัติด้านยุทธวิธีทางทหารร่วมกันในหลายรูปแบบ
เช่นการฝึกยุทธวิธีรบในเมือง
การรบในระยะประชิด ตรวจจับอาวุธเคมีและเก็บกู้วัตถุระเบิด
ขณะที่การดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง
ได้นำความรู้ทั้งหมดมาแลกเปลี่ยนทักษะซึ่งกันและกัน
เพื่อนำไปเสริมสร้างขีดความสามารถให้กับกำลังพลของประเทศตัวเอง
แต่การฝึกครั้งนี้ยังติดปัญหาหลักคือ
การสื่อสารระหว่างกันของทหารทั้งสองประเทศ
ในอนาคตกองทัพสาธารณรัฐประชาชนจีน
มีแผนจะขอฝึกผสมครั้งใหญ่

เช่นเดียวกับการฝึกผสมท่ามกลางคลื่นลมทะเล

เรือหลวงนเรสวน เรือหลวงตากสิน
ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ากองทัพเรือไทย
สามารถปฏิบัติภารกิจค้นหาและปราบเรือดำน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ถึงแม้สภาวะภูมิอากาศจะเลวร้ายเพียงใด
ก็สามารถตรวจจับเรือดำน้ำของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้หลายครั้ง
เพราะได้แลกเปลี่ยนความรู้กับกองทัพเรือสหรัฐ
เพื่อให้กองทัพเรือไทยได้เกิดความคุ้นชิน
ในการปกป้องอธิปไตยทางทะเล
ที่นับวันยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้น
ไพศาล สเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน